สำหรับชาวราศีธนูนะคะช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ชีวิตเนี่ยเหมือนจะดีแต่ก็ดีไม่เต็มที่นะคะ
เพราะว่าดวงของเขาเนี่ยเหมือนกับว่ายังมีอะไรที่สกัดกั้นขวางเขาอยู่
ทำให้เขาเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
แต่หลังจากที่ดาวพระราชสบดีค่ะมีการโยกย้ายราศีนะคะ
คือดาวพระราชสบดีเนี่ยสำคัญกับเขามากเพราะว่าเป็นดาวตัวตนของเขา
แล้วก็มีการโยกย้ายราศีเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค
ก็เหมือนกับตัวเขาเป็นราชาโชคนั่นเองนะคะ
ส่งผลทำให้ดวงชะตาของเขาเนี่ยดีขึ้นอย่างมากเลย
นี่สิบหกธันวาคมถึงสิบสามมกราคมท่านที่เกิดระหว่างนี้นะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ชีวิตเหมือนฟ้าหลังฝนเลยเหรอ
ชีวิตของเขาเนี่ยเหมือนกับแบบได้รีสตาร์ทใหม่
ได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะคะเอ่อถ้าสมมติว่าชาวราศีธนูอืม
ในช่วงที่ผ่านมาเจอกับปัญหาเจอกับอุปสรรคเนี่ยก็คือปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นเนี่ย
ก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะคะแล้วตัวเขาเนี่ยจะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามา ครับ
ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่นะคะถ้าสมมุติว่าอยากจะได้งานใหม่ก็มีโอกาสที่จะมีงานใหม่เข้ามา
หรือว่าถ้าเป็นคนที่ค้าขายทำธุรกิจเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ลูกค้ารายใหม่
ได้ลูกค้าลายใหญ่ ก็คือจะมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของการงานอย่างมาก ครับ
หรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการขยับขยายกิจการค่ะให้ใหญ่โตมากยิ่งขึ้น ใช่ อ่า
ถ้าอยากทำบุญเสริมดวงกันล่ะครับ ค่ะถ้าสมมติว่าชาวราศีธนูนะคะ
อยากจะทำบุญเสริมดวงเนี่ยขอแนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา
การบริจาคหนังสือหรือไม่ก็เป็นการบริจาคหนังสือธรรมะ
การบริจาคพวกหนังสือสวดมนต์ ค่ะแล้วถ้าสมมติว่าชาวราศีธนูอะค่ะ ครับ
หมั่น สวดมนต์ไหว้พระบ่อยๆเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมาก ค่ะ อืม
คืออย่างบริจาคหนังสืออย่างนี้จำเป็นต้องต้องเป็นแบบลงได้ลงด้วยเลขห้าไหมหมอไก่
เลขห้าก็ดีค่ะก็ดีก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาของเขาได้ดีมากยิ่งขึ้น
ห้าเล่มสิบห้าเล่ม ขอให้ลงท้ายด้วยเลขห้า ใช่ค่ะ เลขห้าถือว่าดีค่ะ
อ่าต่อไปนะครับราศี เป็นยังไงครับ มังกรค่ะ
สำหรับชาวราศีมังกรนะคะถือว่าชีวิตของเขาเนี่ยมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้น
หลังจากที่ดาวพระราชสบดีเนี่ยมีการโยกย้ายราศีไปนะคะดวงของเขาเนี่ยจะมีความมั่นคงเข้ามา
จะมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้นในบ้านในรถที่ดินคอนโด
มีโอกาสที่จะสมหวังอย่างมากมากเลยนะคะแต่ถ้าสมมติว่าชาวราศีมังกรคนไหนนะคะ
ที่ทำงานแนวแบบทำงานกับของใหญ่ๆอะค่ะเช่นนักพัฒนาที่ดินขายบ้าน
หรือว่าขายรถอะไรพวกนี้โอ้โห ดีมากจะเป็นอาชีพที่โดดเด่นและดีเป็นพิเศษเลยค่ะ
มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จโดดเด่นเลย คุณสามารถปิดดิวได้แน่แน่ ใช่ไหม ใช่ค่ะ
ถ้าทำงานทางด้านพวกนี้ อ่าแล้วถ้าเขาจะทำบุญเสริมดวงเขาล่ะ ถูกต้องค่ะ
ค่ะขอแนะนำให้ชาวราศีมังกรนะคะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือคนชรานะคะ
หรือว่าการทำบุญแบบตามวัดเก่าเน้นวัดเก่าเลย
วัดเก่าเก่าหรือว่าวัดเล็กเล็กวัดที่ไม่มีชื่อเสียงเนี่ย
จะดีมากเลยเราอาจจะจัดถังสังกฐานไปถวายก็ได้ ครับ
หรือว่าเราไปทำบุญถวายปัจจัยก็ได้ค่ะและที่สำคัญนะคะ
ชาวราศีมังกรเนี่ยอยากจะเสริมอีกนิดนึงก็คือ อ่าเชิญฮะ
ควรที่จะเอ่อหมั่นแบบไหว้เจ้าที่ที่บ้านอ๋อเหรอใช่อ่า
เพราะว่าดาวพระราชสบดีเนี่ยเข้าพบพันธุเนี่ย
มันหมายถึงเรื่องของพวกเอ่อบ้านอืมก็คือเจ้าที่ที่บ้านเนี่ย
ถ้าสมมติว่าใครที่ไม่ได้แบบไม่ได้ดูแลไม่ค่อยได้ไหว้เนี่ย
หมั่นไหว้บ้าง เติมน้ำถวายข้าวถวายผลไม้ใช่ค่ะ
ถวายพวงมาลัยก็ได้ใช่ถ้าสมมุติว่าในช่วงเนี้ยโอ้พีเอ็ม
มันเยอะเราไม่ต้องจุดทูปก็ได้ให้เรายกมือไหว้
แต่ไหว้บ่อยบ่อยไหว้ทุกวันจะดีมาก อ่านี่นะฮะ
สำหรับชาวราศี มังกร ต่อไปก็ราศีกุม ใช่ค่ะ
สำหรับชาวราศีกุมนะคะถือว่าเป็นราศีที่โอ้ช่วงที่ผ่านมาหนักหน่วงมากเลย
เพราะว่าดาวเสาทับดวงอืม
ดาวเสาก็ยังอยู่กับเขานะคะยังไม่ไปไหนอยู่แบบยาวไปเลย
ใช่ค่ะอยู่แบบสองปีครึ่งนะคะ ดาวเสานะดาวเสา เหรอ
ดาวเสาเขาจะอยู่อีกสองปีครึ่ง สำหรับ ซึ่งดาวเสาเนี่ย ใช่ ค่ะ
ไก่บอกว่าจะส่งผลในทางที่ไม่ค่อยดี
คืองานของเขาจะหนักงานหนักงานเยอะมีโจทย์ยากเข้ามานะคะ
แต่ว่าด้วยความที่ดาวพระราชสบดีเนี่ยมีการโยกย้ายราศีมาในตำแหน่งที่ดี
อืมก็เลยส่งผลทำให้งานหนักแต่ดี งานหนักแต่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้
นะคะก็คือบอกได้เลยว่าชาวราศีกุมเนี่ยต้องอดทน
ต้องเพิ่มความอดทนอีกนิดนึงเพราะว่าความสำเร็จมาแน่
แต่อาจจะมาช้าหน่อยแล้วเราต้องเหนื่อยต้องเพียรพยายามกว่าที่แบบจะได้ชัยชนะมา
นะแต่ว่าเรื่องที่ดีมากเลยคือเรื่องการเงินค่ะครับ
การเงินเรียกว่าชาวราศีกุมเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ทั้งเงินทางตรง
เรื่องเงินทางอ้อมอาจจะแบบว่าได้จากงานหลักด้วยงานเสริมด้วย
บางคนถ้าหวังเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเนี่ยโอ้ไม่แน่
เหรอ อุ้ยอาจจะมาสามทางเลยนะ ก็มีโอกาสที่จะได้เหมือนกัน
คือทำงานหลักอยู่อาจจะมีอาชีพเสริมอย่างเช่นขายของออนไลน์
ก็ก็ปังทั้งคู่มีโอกาสที่แบบว่าจะได้เงินจากหลายช่องทางอ่า
หรือว่าหวังเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภต้องขยันทำบุญเยอะ
ถ้าแต้มบุญถึงเนี่ยก็มีโอกาสได้ลาบก้อนใหญ่นะคะ ค่ะ ทำบุญยังไงดีฮะ
แนะนำว่าให้ชาวราศีกุมนะคะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการไหว้พระปางนาคปก
ครับค่ะหรือว่าในเรื่องของการสร้างพระร่วมสร้างพระก็ได้
ไม่ต้องแบบสร้างคนเดียวนะคะหรือว่าเช่าพระไปถวาย
อันนี้ก็ดีนะคะหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของห้องน้ำวัด อืม
เช่นในเรื่องของการอาจจะซื้อเป็นพวกแปลงขัดห้องน้ำ
น้ำยาขัดห้องน้ำไปถวาย หรือว่าร่วมบุญนะคะ ครับ
เวลาที่เขาสร้างห้องน้ำเนี่ยเราก็ไปร่วมบุญกับเขาก็ได้
ลงท้ายด้วยเลขห้า ดีมากเลยค่ะ อ่า ทำไมเขาต้องออกไปแนวของราศี
ต้องไปออกไปแนวทำบุญแบบนี้ฮะหมายถึงว่า
เพราะว่าชีวิตของเขาเกี่ยวกับดาวเสาอะค่ะ
การทำบุญแบบนี้เนี่ยก็คือจะมีความหมายถึงดาวเสานั่นเอง ค่ะ อืม
ราศีสุดท้ายค่ะเชื่อว่ารอฟังอยู่ค่ะราศีมีนค่ะใช่ค่ะ
สำหรับชาวราศรีมีนนะคะถือว่าเป็นราศีที่โอ้ดวงดีมาก อื้อหือ
เป็นราศีที่ปังโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะเหตุเพราะว่าดาวพระฤหัสบดีเนี่ย
ซึ่งเป็นดาวตัวตนของเขาจะย้ายเข้าสู่เรือนการเงินได้ตำแหน่งดีอย่างราชาโชค
ก็คือได้โชคแบบพระราชาทางด้านการเงินนะคะ วันนี้ดวงมหาเศรษฐีเหรอ ใช่ค่ะ
ดวงปังมากดีมากในเรื่องของการเงินคิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ย
คือแบบจะได้จะมีโอกาสได้โดยเฉพาะถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าทำธุรกิจ
ทำการค้าการขายเนี่ยเรียกว่าออเดอร์แน่น ลูกค้าเยอะโอ้โหทำกันแทบไม่ทัน
ครับดีมากนะคะหรือว่าถ้าสมมุติว่าใครที่เอ่อทำงานประจำแล้ว
มีทำงานเสริมควบไปด้วยมีการลงทุนควบไปด้วยเนี่ย
เรียกว่ามีโอกาสตั้งตัวได้เลยนะคะ อืมคือทั้งการงานแล้วก็การเงินก็
คือมามาคู่กันไปเลยใช่ไหมฮะ สำหรับสำหรับราศีนี้ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
หรือว่าถ้าสมมติว่าชาวราศรีมีนนะคะคิดว่าจะไปทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน
ครับจะไปลงทุนจะไปกู้ยืมไปทำอะไรเนี่ยคือมีโอกาสที่จะได้สูงมาก
อืม คืออย่างอย่างถ้าเกิดเราเราค้าขายหรือเราทำอะไรอยู่ ค่ะ
อย่างที่หมอไก่บอกอะแล้วโอ้โหแล้วออด้งออเดอร์จะมาปังมากเนี่ย
คือมันจะมาแบบในเชิงไหนแบบอยู่ดีก็มาอยู่ดีเราก็ขายดีโดยไม่รู้ตัว
อยู่ดีคนก็มาสนใจอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า หรือว่ามันมันปกติมันก็ดีอยู่แล้ว
มันก็ดีขึ้นไปอีกหรือยังไง อืม เรียกว่ามีเข้ามาเรื่อย
ถ้าสมมติว่าชาวราศรีมีนนะคะคิดว่าเออเราอยากจะปรับกลยุทธ์ในเรื่องของการขายเนี่ย
ให้รีบทำเลยเพราะว่าผลลัพธ์เนี่ยมันดีแน่ คือดวงของคุณกำลังดี
ใช่ค่ะคุณไปทำสิ่งที่คุณทำอยู่เนี้ยค่ะให้มันดีขึ้นหรือมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
นะนำว่าให้หาโอกาสในการไปไหว้พระปางสมาธินะคะถ้าสมมติว่ามีโอกาสได้นำพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยดอกดาวเรืองไปถวายเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมาก นะคะแล้วก็การทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาการทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลโรงเรียนดีครับ
ดาวเรืองก็จะได้รุ่งเรือง อ่าอย่าลืมนะฮะพวงมาลัยก็ห้าพวง ถูกต้องค่ะ ค่ะ
สิบห้าพวงอย่างนี้อ่าดีเลยแบบนั้นจัดเต็มเลยค่ะ
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง